แรกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งร้อนระอุ
ต้องบอกว่าเป็นดราม่าเกาเหลาชามใหญ่ชามโตนะ
สำหรับเวทีการประกวดสาวงามนางสาวสมิลาคือเรียกได้ว่าเป็น
สงครามนางงามที่แท้ทรูนะคะซึ่งเวทีนี้เขาจัดเป็นประจำทุกปี
ที่จังหวัดสงขลาในรอบห้าคนสุดท้ายคุณผู้ชม
ผลการตัดสินออกมาค้านสายตาคนดูและพี่เลี้ยงที่ส่งนางงามค่ะ
รวมถึงตัวนางงามเองด้วยหนึ่งในนั้นก็คือน้องออนนางสาวออนพันธ์
ณเชียงใหม่ซึ่งเธอไม่ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
ทั้งที่เธอและเพื่อนสาวงามตอบคำถามได้ฉะฉานแต่ตกรอบ
ก็เลยเรียงหน้ากระดานทั้งห้าคนเนี่ยแหละค่ะขอคำชี้แจงจากคณะกรรมการ
ท่ามกลางเสียงโหร้องจากคนดูถึงความไม่โปร่งใส
กันเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวยขนาดนี้วะ เลขที่ว่าล็อกอะล็อกจริงๆค่ะ

เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการประกวดนะครับในช่วงต่อ
อ่าจากนั้นค่ะนางงามชุดสีชมพูน้องออนนี่แหละ ออนคนนี้นะขึ้นเวทีไปแล้วเนี่ยนะ
ถูกต้องคว้าไมค์ขึ้นเวทีขอคำชี้แจงอีกครั้ง
แต่คุณผู้ชมคะพูดยังไม่ทันจบถูกตัดเสียงไมค์อย่างรวดเร็ว
ก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนนางงามที่อยู่ข้างล่าง

อ่าเนี่ยคุณผู้ชมตอนที่น้องออนเนี่ยขึ้นเวทีไปคือเธอมีการเรียกร้องให้เปิดเผยคะแนนเพื่อความโปร่งใสค่ะ
แล้วระหว่างนั้นพี่เลี้ยงก็ได้มีการไปคุยกับกองประกวดหลังเวทีเพื่อขอให้แสดงผลคะแนนด้วย
ปรากฏว่าผู้เข้าประกวดบางคนนะได้ศูนย์คะแนนบ้างถึงสามคะแนนบ้างแบบมีความน่าสงสัยน่ากังขา
ส่วนน้องออนนะน้องออนชุดชมพูได้คะแนนสูงถึงเก้าคะแนนซึ่งเธอก็เคยได้รางวัลมาหลายเวทีแล้วแต่กลับตกรอบไปซะอย่างนั้นเลย
โดยกรรมการอ้างแบบนี้เขาบอกว่าใช้ระบบการโหวตในการเข้ารอบสุดท้ายค่ะต้องยกมือโหวตสาวงามคนไหนกรรมการยกมือให้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบไปทันที เท่านั้นเอง ปาริสา สุทธิทรง
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมหลังจากที่มีคลิปความชุลมุนวุ่นวายคลิปนี้แชร์ออกไปสนั่นโซเชียลนะคะมีการพูดถึงกันมากเลยทางน้องออนเองแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงเองก็เลยออกมาไลฟ์ชี้แจงซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่า ไม่ได้มีเจตนาจะก้าวร้าวหรือว่าจะทำให้เวทีนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะเพราะว่าเป็นเวทีที่อยู่ในจังหวัดสงขลาเป็นเวทีใหญ่ระดับระดับจังหวัดเลยก็ว่าได้ส่วนเหตุผลที่เธอออกมาประท้วงเธอแค่ต้องการคำอธิบาย
สาเหตุที่ทำไมเธอถึงตกรอบค่ะ

นำเงินรางวัลทั้งหมดสามแสนบาท
หารผู้เข้าประกวดทั้งหมดสิบคนสุดท้ายเท่ากันค่ะ

โดยปีนี้ไม่มีใครได้รับตำแหน่งนางสาวสมิลา สองพันยี่สิบ นะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์
ว่าเป็นสงครามนางงามเลยก็ว่าได้ส่วนตัวน้องออนเนี่ยเขาก็เป็นคนมีตำแหน่ง
นะเป็นสาวงามที่มีตำแหน่งจากจังหวัดลำพูน
คือดีกรีก็ไม่ธรรมดาแต่เอาจริงพอมีคลิปแบบนี้ออกมาในโลกโซเชียล
หลายคนก็แสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไป
คนก็บอกว่าน้องออนไม่มีสปีริตหรือเปล่า
ความงามของเรามันมองต่างมุมได้ใช่

คณะกรรมการไม่เป็นธรรมหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดู
บางคนเขาก็บอกว่าก็ว่ากันไปตามผลงาน
ว่าอาจจะมองอีกมุมนึงต่างกันไปนานาจิตตังค์นะคุณผู้ชม